ล่าสุดมีเพิ่มเติมกรณีลุงขับแท็กซี่
ไปแจ้งความว่าลอตเตอรี่หาย
ไปไปมามาตรวจสอบไปที่คนขายคุณลุงน่าจะจำหมายเลขผิดนะคะ
ลอตเตอรี่ของคุณลุงเนี่ยน่าจะไม่ได้ถูกรางวัล
อกจากนี้ยังมีคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีที่บอกว่าทำลอตเตอรี่หายแล้วก็มีญาติเอาไปขึ้นเงิน
ติดตามลอตเตอรี่อลละวนอนละเวงนี้ได้จากรายงานค่ะ
กรณีนางประดับจันอ่วมอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่อ้างว่าซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายศูนย์ศูนย์ห้างวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
แต่สลากหายไปและได้เข้าร้องเรียนกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
พันตำรวจเอกนิมิตแสงอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่า
ได้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้ขึ้นมาใหม่
ส่วนคู่กรณีคือนางพรทิพย์ปาละวงซึ่งเป็นคนที่นำสลากรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงิน
หลังตำรวจออกหมายเรียกจนถึงขนาดนี้ยังไม่เข้ามาให้ปากคำ
ขณะที่นางพรทิพย์คำเจริญนางจำเนียนฉายอรุณและเพื่อนบ้าน
นั่งจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องที่สลากรางวัลที่หนึ่งของนางประดับหายไป
ขณะไปเป็นแม่ครัวช่วยงานศพญาติที่วัดบางขวากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยซื้อสลากของเย็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก่อนไปงานศพที่วัด
โดยนางพรทิพย์และนางจำเนียนรวมถึงคนที่ชื่อตูนก็ไปซื้อด้วย
ทุกคนต่างต้องการเลขท้ายศูนย์ห้าเหมือนกันแต่ก็ยอมให้นางประดับเป็นคนซื้อ
ส่วนวันที่สลากหายคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
วันนั้นนางประดับไปเป็นแม่ครัวช่วยงานศพญาติซึ่งเป็นวันเผาที่วัดบางขวาก
คาดว่าจะทำหายช่วงเที่ยงจึงบอกทุกคนในงานว่าใครเจอลอตเตอรี่ให้นำมาคืน
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดแสดงให้เห็นว่านางประดับเดินไปเดินมา
ระหว่างครัวกับสาลาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพและมีภาพนางพรทิพย์
ซึ่งเป็นคนที่นำสลากไปขึ้นเงินเดินไปเดินมาเหมือนกันเพราะไปช่วยงานศพด้วย
เนื่องจากทั้งคู่เป็นเครือญาติบ้านอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
กล้องวงจรปิดจะไม่เห็นสลากที่หล่นหายแต่มีประเด็นที่ญาติญาติต่างสงสัย
คือมีเรื่องของการเจรจาขอแบ่งเงินรางวัล

ใบนั้นมันมีใบเดียวเขาก็มาอวด
ด้านนายสกลเศรษฐภัยบูลย์คนขายลอตเตอรี่ก็ยืนยันอีกคนว่าคนที่ซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งไปคือนางประดับเพราะรู้จักกับคนชื่อตูนที่พามาซื้อจึงจำได้
ส่วนกรณีสลาก สามสิบ ล้านบาทของนายประยูรขันขาว อายุ หกสิบเอ็ด ปี คนขับรถแท็กซี่ ที่แจ้งความไว้ที่สภ.คลองคอยจังหวัดนนทบุรี
วันนี้คนขายลอตเตอรี่ได้นำต้นขั้วหมายเลขลอตเตอรี่ทั้งสิบเล่มมาให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ
พบว่าทั้งหมดไม่มีหมายเลขที่ขึ้นต้นด้วย ห้าสามสาม ซึ่งเป็นหมายเลขสามตัวแรกของรางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
และมีอยู่เพียงหมายเลขเดียวที่ใกล้เคียงคือ ห้าห้าสามสาม จึงเป็นไปได้ว่านายประยูรอาจจำผิดเพราะไม่น่าจะถูกรางวัลใหญ่